คุณผู้ชมคะสิ่งที่ต้องทำให้เร็วที่สุด หลังจากน้ำท่วมคือเรื่องของการเยียวยานั่นเองนะคะครับ

อาจารย์สุภาพก็ขีดเส้นใต้เรื่องนี้มา หลายครั้งแล้วครับ
รวมถึงเดี๋ยววันนี้ค่ะไปติดตามกันแล้วก็ยังมีเรื่องของการเมืองด้วยนะคะ
อาจารย์สุภาพรอพร้อมอยู่แล้วติดตามได้ในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มีทั้งสองเรื่อง
คือเรื่องการเยียวยาเนี่ย พยายามกระตุ้นมาตลอดว่าสำคัญที่สุดคือเร็ว
แต่วันนี้ก็สบายใจขึ้นมาแล้วเพราะว่า นายกเนี่ยสั่งการเลยบอกว่า
หนึ่งต้องเร็วไม่ต้องรอให้น้ำลด
อันนี้จะทำได้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวค่อยดูกัน
ทีนี้มาดูเรื่องยอดเงินเยียวยาหน่อย
ยอดที่จะเยียวยาเนี่ยเห็นหัวข่าววันนี้แล้วก็ตื่นเต้น
นายกแจง ชดเชยน้ำท่วมให้ค่าซ่อมบ้าน สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท
แต่ว่าพอไปดูรายละเอียดในข่าวทั่วๆไปยังงงๆอยู่ว่า

สูตรของการเยียวยาเงื่อนไขเนี่ยยังเป็นการเยียวยาบนพื้นฐานตัวเลขเดิม
เช่นมีหัวข่าวว่า ตู่ยันจ่ายน้ำท่วมครอบครัวละ ห้าพัน ยึดเกณฑ์เดิมแจงงบจำกัด
เอาแล้วตรงไหนล่ะ ที่เป็นข่าวพาดหัวว่า ให้ค่าซ่อมบ้าน สี่หมื่นเก้าพัน บาท
มาจากเฟซบุ๊กของพลเอกประยุทธ์เองครับ ท่านโพสต์ยาวแต่ว่ามาตอนหนึ่ง
ท่านบอกว่าผมได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรายงานผลการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ในการประชุมคอรมอดังข้อมูลต่อไปนี้
หนึ่ง กรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัย ที่เราเรียกกันว่าปอพเนี่ย
กับจังหวัด ให้ความช่วยเหลือตามระเบียบกระทรวงการคลัง
ว่าด้วยเงินทดรองจ่าย แล้วจำแนกว่า ค่าจัดการศพผู้เสียชีวิต
รายละไม่เกิน สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย
กรณีบาดเจ็บสาหัสให้จ่ายเบี้ย ต้นรายละ สี่พัน บาท
ทีนี้มาถึงที่เป็นหัวข่าว ค่าวัสดุซ่อมแซมที่อยู่อาศัยประจำ
เท่าที่จ่ายจริง หลังละ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท
อันนี้แปลว่าให้ตามที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย
ส่วนเรื่องการเกษตรนั่นก็ ก็จำแนกออกไป
อันนี้คือส่วนความรับผิดชอบของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและจังหวัด
ท่านผู้ฟังที่น้ำท่วมก็ก็ฟังไว้นะ

รายละเอียดมันมีอีกก้อนหนึ่งครับ
ก้อนนี้มาจากกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัย
กองทุนนี้ขึ้นอยู่กับสำนักนายก
กองทุนนี้ได้กำหนดค่าจัดการศพรายละ ห้าหมื่น บาท
เงินทุนเลี้ยงชีพแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตครอบครัวละ สามหมื่น บาท
ค่าวัสดุในการซ่อมแซมบ้านเรือนที่อาศัยทั้งหลังไม่เกิน สองแสนสองหมื่น
ถึงสองแสนสามหมื่น
เสียหายมากไม่เกินหลังละเจ็ดหมื่น
เสียหายน้อยไม่เกินละ หนึ่งหมื่นห้าพัน

เฟซบุ๊กนายกแล้วมาอ่านตรงนี้มันเกิดคำถามว่า
เอ๊ะตกลงครอบครัวเดียวกันเนี่ย
ได้ทั้งสองส่วน หรือได้ส่วนใดส่วนหนึ่ง
นี่คือคำถามที่ที่ไม่เคลียร์นะ
ทีนี้ถ้าตอบว่าอ๋อเขาได้ทั้งสองส่วน
เช่น ได้ทั้งจากปอพและมาได้ในส่วนของกองทุนที่สำนักนายกอีก
เช่นกรณีเสียชีวิตเนี่ยยกตัวอย่างคนเสียชีวิตจากน้ำท่วมเนี่ยนะ
ปอพจ่ายจัดการศพ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย
กองทุน จ่าย ค่าจัดการศพห้าหมื่น
คำถามคือ ทำไมหน่วยราชการทั้งสองหน่วยนี้
ไม่รวมกันแล้วไปจ่าย ให้ผู้ที่เสียชีวิตจาก น้ำท่วม หนเดียวล่ะครับ

หรือแม้กระทั่งเงินเยียวยาที่ว่า ซ่อมบ้านที่บ้านพังทั้งหลังเนี่ย
ของปอพ จ่ายค่าซ่อมตามจริงแต่หลังหนึ่งไม่เกินสี่หมื่น
ของกองทุน จากสำนักนายกเนี่ย
พังทั้งหลัง ไม่เกินเจ็ดหมื่นบาท
ถ้าหน่วยราชการสองหน่วยนี้ไปจ่ายเสียพร้อมกันเนี่ย
คนที่บ้านพังทั้งหลัง ก็จะได้เท่าไหร่ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย
บวก เจ็ดหมื่น เขาจะได้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย
หนเดียว ทั้งสองก้อน จากสองหน่วยงาน
มันจะดีกว่าไหมล่ะครับ เอาล่ะมันอาจจะยุ่งยากเพิ่มขึ้นหน่อย
แต่ว่ามันสะดวกสำหรับประชาชน ที่เขาประสบอุทกภัย
นี่ก็ตั้งข้อสังเกตไว้ แล้วเรื่องนี้เนี่ย
นายกก็ย้ำว่าจะต้องทำประชาสัมพันธ์ให้คนเข้าใจนะครับ
คนที่เขามีสิทธิ์อยู่เนี่ย เขาจะได้รู้ว่าอ๋อเขาได้อะไรบ้าง
หน่วยงานนั้นออกประกาศหน่วยงานนี้ออกประกาศ
ชาวบ้านเขาเข้าไม่ถึงเขาก็ไม่รู้
อันนี้เรื่องสำคัญเลยในภาวะอย่างนี้ต้องบอกให้ชาวบ้านรู้
ต้องมีคนไปบอกให้ชาวบ้านรู้ว่าบ้านหลังนี้
ท่วมพังทั้งหลัง จะได้เท่าไหร่
พังบางส่วนเอาเขาประเมินดูแล้วว่าเนี่ย
ไม่ได้พังมากนะพังแค่นี้เอาไปเท่านี้
บอกให้เขารู้ เอามีคนเสียชีวิตด้วย
ถ้าเสียชีวิตด้วย ได้เท่านี้
เอาบาดเจ็บสาหัสด้วยบาดเจ็บสาหัส
เอาเอาไปอีกเท่านี้ รายละเอียดพวกนี้ครับ
เป็นหน้าที่ของรัฐ ที่จะต้องไปอธิบายทำความเข้าใจ
บอกกับคนที่เขาเจอปัญหาอยู่
เขาจะได้รู้ เขาจะได้เข้าใจ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็สับสน
ทีนี้เรื่องความเร็วของการเยียวยา
นายกย้ำว่าต้องเร็ว ไม่ต้องรอให้น้ำลด
เพราะว่าตอนนี้หลายจังหวัดหลายพื้นที่น้ำยังสูงอยู่
น้ำยังไม่ลดและเขายังลำบากอยู่
ทำยังไงที่จะ เงินเยียวยาไปช่วยได้
ในขณะที่น้ำกำลังท่วมอยู่
พายเรือไปแจกเขาไปบอกเขา
ว่าเขาจะได้เงินเท่านี้เท่านั้น
เขาจะได้เอาเงินไปประทังชีวิต

ถ้าไปรอให้น้ำลด น้ำแห้ง

แล้วเงินที่จะใช้จ่ายในช่วงเวลาอย่างนี้

ผมเห็นด้วยครับ ที่นายกสั่งการว่า

ฝ่ายปฏิบัติ ทำได้อย่างที่นายกว่าไหม
ฝ่ายปฏิบัติลงมือทำอย่างที่นายกว่าไหม
ฉะนั้น นายกอย่าสั่งเฉย
ต้องมีคนที่ไปกำกับดูแลว่า
แต่ละหน่วยงาน ได้ทำตามที่นายกว่าหรือยัง

ผมก็ต่อแยกับเรื่องนี้มาหลายวัน
คนที่เขาเดือดร้อนเขาก็โทรมาบอกกันทุกวัน
ว่าเขามีความหวังกับเรื่องที่ผมกระตุ้นอยู่

ทีนี้มาแหมะเรื่องการเมืองนิดหน่อย
มีแฟนการเมืองถามว่าสูตรคนละครึ่งเนี่ย
มันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
สูตรคนละครึ่งคืออะไรล่ะครับ
สูตรที่เขามีวัฒกรรมว่า
หมดที่ลุงตู่แล้วก็สู่ลุงป้อม

พรรคพลังประชารัฐ มีข่าวออกมาว่า
เขาจะเสนอ ให้ลุงตู่ เป็นนายกก่อนคนแรก
เป็นได้สองปีต้องถอยออกมา
แล้วก็นำลุงชูลุงป้อมเป็นนายกต่อเนื่อง

สูตรนี้ไม่ใช่ลอยมาเฉยนะครับ

คนออกมาพูดก็เป็นสสพรรคพลังประชารัฐเอง
และเป็นกรรมการบริหารพรรคด้วย
ระดับกรรมการบริหารพักมาพูดเล่นเล่น

ถึงแม้จะถูกปฏิเสธจากคนนั้นคนนี้ในพรรคว่าไม่มี

แต่นี่เขาเป็นกรรมการบริหารพักนะ
ถ้าสูตรนี้พอสูตรนี้แพลมออกมา
คนก็ตื่นเต้นกันเยอะนะครับ
แล้วที่วิ่งไล่ตามเช็คข่าวกันอุตลุดไปหมดเลย

นักข่าวไล่ถามนายกไล่ถามลุงลุงลุงป้อม
ตู่นิ่งแบ่งคนละครึ่งบิ๊กป้อมหนีสื่อชิ่งปมร้อน
ก็เลยไม่รู้ว่า งานนี้มันเป็นข่าวปล่อยหรือของจริง
แต่ถ้าเป็นข่าวที่ทำให้วงการเมืองตื่นมากขึ้นเยอะ
อย่างน้อยก็เป็นข่าวที่บอกว่า ได้เวลาจะต้องตัดสินใจ
ได้เวลาที่เราจะได้รู้ว่า สามปอไปต่อ หรือจบแค่นี้

เมืองเรื่องนี้ไว้หน่อยครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพนะครับในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ